เหตุการณ์นี้หน่อยนะทางฝั่งของหญิงสาวที่ตกเป็นจำเลยของสังคมเนี่ย
เธอบอกเธอขอชี้แจงหน่อยจำได้ไหมฮะ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แล้วเขาบอกเขาขอขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปตามง้อขอคืนดีไปหาแฟนสาวเขาหน่อย
แฟนเขาเนี่ยหนีไปอยู่ที่จังหวัดตราด พอไปถึงไปเจอภาพบาดตาบาดใจ
อะไรกินเบียร์อะไรแบบเมาจนตำรวจตำรวจต้องมาพาตัวไปใช่ไหม
แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวว่าอย่างเงี้เหมือนที่บอกอะ ใช่ใช่
ซึ่งฝั่งของหญิงสาวคนนั้นเธอบอกเธอเสียหายนะ

นี่บอกไม่มีแรงขี่รถกลับบ้านแล้ว

ใช่บอกมีเงินเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่

ก็เลยเอาเงินที่เหลืออยู่นิดหน่อยไปซื้อเบียร์

ชาวบ้านต้องมาช่วยบอกเอาน้ำก่อนดีกว่าดื่มน้ำเปล่าก่อน
นี่วันชัยนะฮะความจริงเขาเป็นนุ่มศรีสะเกด

แฟนที่ตราดนี่ภาพเมื่อวานนะฮะพอมาถึงเนี่ยเจอภาพบาดตาบาดใจ
แฟนอยู่กับชายหนุ่มคนอื่นเขาทำใจไม่ได้ไม่มีแรงขี่รถกลับบ้านแล้ว
ดื่มเบียร์ดีกว่า ชาวบ้านพยายามช่วยกันปลอบใจยังไงก็ไม่เป็นผลนะฮะ
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจสพเมืองตราด ให้มารับตัววันชัยไปสงบสติอารมณ์
กว่าจะพาไปได้เนี่ย ลากกันแทบตาย ก็คิดว่าเรื่องน่าจะจบเท่านั้น
แต่ก็ยังค้างคาใจกันอยู่ว่าเออเรื่องที่วันชัยเล่าเนี่ยมัน
มันเป็นไปตามที่เขาบอกจริงเท็จอะไรยังไงกันแน่
อ่าล่าสุดวันนี้เนี่ยคิดว่าวันชัยจะกลับไปแล้วนะ
หลังจากเห็นภาพบาดตาบาดใจวันชัยกลับมาอีกฮะ
กลับมานี่ภาพวันนี้นะฮะมานี่ขี่จักรยานยนต์มา
มาที่บ้านหลังเดิมของแฟนสาวของเขา
อดีตแฟนสาวสิ คราวนี้เนี่ยถึงขั้น ค่ะ
ลงไปคุกเข่าร้องไห้ เพื่อจะขอคืนดี

แล้วที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมครับ เขาไม่ได้มีความผิดอะไร
แฟนใหม่ของเขาก็อยู่แถวนั้นนะ นี่ อ้าว
ส่วนหญิงสาวคนนี้เธอบอกเธอเป็นผู้เสียหายนะเดี๋ยวต้องฟังในมุมเธอด้วย
เธอพอวันชัยมาทำอย่างนี้เธอบอกมันไม่ได้แล้ววันชัย
คือมันสายเกินไปแล้วไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยได้โอกาสคุณเคยได้โอกาสมาหลายครั้งแล้วเอา

ไกลแล้วพี่เขาแล้วมันกลับไปไม่ได้หรอกนะ แต่ให้คุณอะคือให้ได้เข้าใจในทุก ๆ อย่าง ว่ารู้ไหมวันนี้คุณทำให้เสียขนาดไหน กลับบ้านหาแม่เถอะนะ ไปไม่ไหวแล้ว
คุณรู้หรือเปล่าสิ่งที่คุณทำลงไปอะเราต้องไปข้างหน้าแล้ว
แล้วคุณเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เปิดอ่านมาแล้วปีกว่าแล้ว
มันไม่มีอะไรดีขึ้น โอกาสที่ได้รับไปมันมากแล้ว
นี่ฮะคือสมมุติว่าชื่อคุณบีก็แล้วกันคุณบีบอกว่าคือมันไม่ได้แล้วนะ
แล้วเนี่ยคุณบีเขาก็เนี่ยพี่อะแฟนใหม่เขาเนี่ยพี่เขาก็ยืนอยู่แถวนี้เนี่ย
วันชัยจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ที่ต้องเลิกมาเนี่ยเพราะวันชัยเนี่ยทำผิดพลาดมาสี่ครั้ง
เล่นพนันประพฤติตัวไม่ดีสร้างปัญหาให้ตลอดเคยให้อภัยให้โอกาสมาแล้วหลายครั้ง
สุดท้ายก็เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้จะมาขอโอกาสอะไรอีกเนี่ยคุณบีบอกมันสายเกินไปแล้ว
เธอบอกเหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มนึงมาปีกว่า แต่ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นก็ต้องก็ต้องหยุดก็ต้องเลิก
วัญชัยก็ยังไม่ยอมนะฮะ นี่ ยังคุกเข่า อ้อนวอนร้องไห้บอกทำใจไม่ได้ เขาบอกถ้าไม่ยอมเขาก็จะอยู่ที่นี่จะไม่ไปไหน
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ คือทางฟังทางคุณบีก่อนนะครับเดี๋ยวจุดจบเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยดูต่อนะฮะ
แต่ว่าคุณบีเนี่ยบอกว่าไอ้เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเธอเองเธอเห็นข่าวแล้วก็ไม่สบายใจ
ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันออกมาในมุมของวัญชัยคนเดียวทำให้ฝั่งเธอเนี่ยเสียหายสังคมเข้าใจผิด
ไปเชื่อตามคำพูดของวัญชัยที่ไปเมาไปโวยวายอยู่ข้างทางนะ นี่ฮะ
สุดท้ายเนี่ย ทางญาติญาติของคุณบีเนี่ย เขาจะไปลงบันทึกประจำวันนะครับ
เพราะว่ามีสื่อที่หนึ่งนะเอาข่าวเรื่องนี้ไปลงในเพจแล้วก็ทำให้คุณบีเขาเสียหาย
ขณะเดียวกันนะครับสุดท้ายจะจบลงยังไงเนี่ยนะครับ
ทางคุณบีแล้วก็ครอบครัวก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวที่มาทำข่าวในวันนี้
นอกจากชี้แจงกันแล้วเธอบอกช่วยติดต่อมูลนิธิให้หน่อยได้ไหม ให้มาพาวันชัยไปหน่อย
แล้วไม่ต้องส่งแค่ ชลบุรี นะให้ส่งกลับบ้านไปนู่น เลยอำเภอ ขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษไม่ได้ทำอะไรเลยไปหลอกลวงคุณ ไปเอาเงินคุณ
บ้านเกิดเลยไปหาคุณแม่เขาเลยจะได้ยุติปัญหาทั้งหมด
เพราะยังไงเธอก็ยืนยันว่าไม่กลับไปหาวันชัยแล้วเธอก็เองเธอเองเธอก็มีแฟนใหม่แล้ว ค่ะ
วันชัยเองจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกลับตัวกลับใจอะไรก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ดีกว่า
สุดท้ายนี่ วันชัยเขาก็ คือตอนแรกตอนแรกก็ยังไม่ยอมไปนะ ก็นั่งอยู่ที่สวนแถวบ้านของคุณบีนี่แหละนะฮะ
จนกระทั่งล่าสุด มูลนิธิก็มานะครับ แล้วก็รับเขา เพื่อพาไปส่งจังหวัดศรีสะเกษ
นี่ นี่ตอนตอนรอรถมูลนิธิมารับนะฮะ ก็ยังไม่ยอมไปนะครับ
มีตอน มูลนิธิมารับไหม อ่า

น่าจะคุยกับแม่เขาหรือเปล่าที่ศรีสะเกดเอาเป็นว่าผู้สื่อข่าวเราแจ้งมาล่าสุดเนี่ย
วันชัยยอมกลับแล้วนะฮะ เดี๋ยวทางมูลที่ก็จะไปช่วยไปส่งที่บ้าน
ที่จังหวัดศรีสะเกดนะฮะ คือของอย่างนี้ต้องทำใจอะ

บังคับจิตใจกันไม่ได้เรื่องแบบนี้